สาวปลาน้ำเงี้ยวเฟี้ยวไม่ออกแล้วนะคะ
เมื่อวานช่วงเย็นช่วงค่ำก็ไปมอบตัว

ขอโทษขอโพยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วถุงน้ำเงี้ยวดูสิน้ำเงี้ยวเพิ่งตักออกมาจากหม้อร้อนเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะนางสาวนรมนวันลี

กับตำรวจภูทรช้างเผือกที่จังหวัดเชียงใหม่

อายุ ยี่สิบหก ปีนางคำเป็นลูกจ้าง

แล้วก็สิ่งที่นางคำได้รับบาดเจ็บ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็น
ของวันที่สี่พฤศจิกายนนะคะ

นางสาวนรมนไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
แล้วก็สอบปากคำใช้เวลาสอบปากคำ

ร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตราย

ซึ่งนางสาวนรมนก็รับ

บอกด้วยบอกว่าเสียใจ
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

รับผิดทุกอย่างค่ะ ไม่ไม่มีข้อแก้ตัวอะไร แล้วทำไมทำไมถึง
คือหนูขอไม่พูดตรงนี้คือกลัวจะเป็น คือตอนนี้ยัง
อยู่ในการไกล่เกลี่ย เขาจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหม?
รู้ความจริงว่า ไม่ไม่ขอพูดได้ไหมคะคืออยากจะขอโทษ ทีนี้หนูหนูก็หนูจะไม่ทำอีกค่ะ ตอนนี้เราจะช่วย

คือต้องต้องรอเขา พูดมาอีกทีคือพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง

เกิดขึ้นไหม เสียใจค่ะหนู ไม่ คิดเหมือนกัน เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับเขาก่อนเปล่า ไม่มีค่ะ แต่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบตอนนั้นเลย หนูผิดจริงที่ไปทำร้ายเขา หนูยอมรับผิดค่ะ
ถามว่าอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บลูกจ้างเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็ยังไม่สามารถกลับไปขายของได้เหมือนเดิม

ก็อยากให้นางสาวนรมนรับผิดชอบตรงนี้นะคะ
ซึ่งทางด้านตำรวจก็จะรอผลการตรวจของแพทย์

ลูกจ้างร้านขายขนมจีนได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน

ตำรวจได้ปล่อยตัวนางสาวนรมนชั่วคราว
แล้วก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เสนอสำนวนให้อายการพิจารณา
ฟ้องต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
ทางเจ้าของร้านป้าพินขนมจีน
ก็พานางคำที่เป็นลูกจ้างชาวไทยใหญ่

นางคำยังไม่สามารถมาทำงานได้
มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเลี้ยงดูลูกแล้วก็ครอบครัว
ยังต้องเดินทางไปล้างแผลที่โรงพยาบาล
ขณะนี้หมดค่ารักษาไปแล้ว
ประมาณเกือบหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ส่วนเรื่องของค่าตอบแทนในการทำงาน
ลูกจ้างรายนี้ทำงานสองกะวันหนึ่งเจ็ดร้อย
ก็ต้องคูณล่ะว่าทำงานไม่ได้กี่วัน